ครับสามหนุ่มสามหนุ่มคนนี้
คนจันทร์คนจันทบุรีก็ตั้งวงดื่มเหล้ากันนะ

ปรากฏมีสองคนในนั้นพูดจาไม่เข้าหูกัน
คนหนึ่งต่อยก่อนอีกฝ่ายหนึ่งสู้ไม่ได้

อืม มันลุมเลยแล้วมึงสู้ไหวป่ะนะแล้วมึงมา ไม่ไม่ฟัง แล้ว แต่พี่ชี้บอกว่าผม อ้าว พวกมึงไถ่ ไม่ เจมา
ใหญ่ เลย ไอ้บอยเห็น ตัวตัวตัวตัว ดูดูไม่ไม่ ดูกล้อง ดูกล้องมึงท้าด่วนเขา
ไหมพี่ถูกไหม ไม่ เอาบางเฮ้ยไม่ได้ ท้าไม่ได้

กลัวกลัว

และออน

เมื่อสักครู่ที่เราทำลูกศรเขียนว่าผู้ก่อเหตุ
คุณผู้ชมฮะมือขวาเห็นไหมเขามีท่อแป๊บอยู่
เหตุเกิดที่ร้านขายน้ำในตลาดนัดพระพลาตัวเมืองจันทบุรี
ครับห้าทุ่มวันเสาร์ที่ผ่านมา สิบแปด พฤศจิกายน
ไม่แน่ใจพูดอะไรกันนะคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็เกิดชกต่อยกันขึ้นแล้วก็แยกย้ายกันไป

พี่สาวพยายามเข้าไปห้ามมอสสิ
ตบหน้ามอสทีหนึ่งเฮ้ยอย่าทำอย่าทำ
เออแต่ปรากฏว่ามอสผลักอก
ผลักอกพี่สาวของเป๊กครับ
ก็เลยเข้าไปช่วยฮะฟังเป๊กหน่อย
ก็คือเขาห้ามแบบให้แยกกันนะครับพี่ แล้วพอเขาผลักปุ๊บผมก็เลย อ๋อพี่สาวเรา
แล้วเขาเลยผลักพี่สาวเรา เราก็เลยเข้าไปต่อยเขาเลย ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะเขามีไม้ด้วยพี่ ใช่ครับ ไม้ เห็นว่าจะกลับ
เอามีดหรืออะไรยังไง เขาวิ่งไปครับ เขาวิ่งไปหาของแต่ผมตามเขาไปครับ แต่ผมไม่ได้ไปทำอะไรเขาตอนนั้นเพราะจบแค่ตรงนั้นครับ นี่แหละ
คุณผู้ชมอันนี้คือเป๊กนะแล้วเป๊กก็เล่าให้ฟังว่า เท่าที่คุยกับน้องสาวมอ
เนี่ยก็ยืนยันว่าจะไม่เอาเรื่องเขายังไงก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม ส่วนทีนี้มอส

จากนั้นเนี่ยเขาก็เลยกลับบ้านไปเอาท่อแป๊บมา
จะเอามาเคลียร์ปัญหาจะเคลียร์ด้วยท่อแป๊บเนี่ยนะ

แต่ไปโดนอีกฝ่ายรุมทำร้ายก่อน
อสก็เอาท่อแป๊บที่ก่อเหตุมาให้ดูเนี่ย

แล้วเขาก็ไปแจ้งความที่สพเมืองจันทบุรีครับ

จะได้ประกอบสำนวนคดีครับ
กลายเป็นว่าในวงเนี่ยไม่ใช่แค่สามคนแล้วคุณผู้ชมฮะ
อีก ฝ่ายก็ มีการ พาพวก มาด้วยนะ เขา พามา คุย ก่อนคุย